คดีที่ทางเจ้าหน้าที่ไปควบคุมตัวชายชาวไต้หวันแล้ว
ก็ขยายผลไปค้นบ้านของปุ๊กกี้อดีตนักร้องชื่อดังแล้ว
รวบตัวปุ๊กกี้พร้อมกับสามีของกลางที่บ้าน

ทั้งสามคนนี้ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดี
มียาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
นำตัวไปฝากขังผลัดแรกเรียบร้อย

ดังนั้นทั้งสามคนนะตอนนี้อยู่ภายในเรือนจำนะคะ
นางสาวพริซิล่าปริศนาจิลเมลี่หรือปุ๊กกี้อดีตนักร้อง
อยู่ในทันทะสถานหญิงกลาง
นายชนลวิทย์คีตัตรกูลสามีของปุ๊กกี้
และนายหงเจิ้งอี้ชาวไต้หวัน
อยู่ที่สถานบำบัดพิเศษกลางนะคะทันทสถานบำบัดพิเศษกลาง
ทีนี้ค่ะปุ๊กกี้เข้าเรือนจำวันแรก

นางชดาพรรักษาทรัพย์ผู้มนุยการทันทะสถานหญิงกลางบอกว่า
กี้ก็ปรับตัวได้ดีนะคะ

แต่ก็เป็นปกติของคนที่เพิ่งรับโทษใหม่
เมื่อช่วงเช้านำตัวมาตรวจร่างกายทำประวัติ
เจ้าตัวก็ไม่ได้ร้องขออะไรเป็นพิเศษ
ถามอะไรก็ตอบไม่ได้เก็บตัวอะไรนะคะ
ส่วนการคุมขังเป็นการคุมขังรวมกันตามปกติ
ไม่ได้มีสิทธิพิเศษเหนือผู้ต้องขังคนอื่น
กี้จะอยู่ในแดนแรกรับจนกว่าจะมีการตัดสินคดีค่ะ
วันนี้มีญาติมาเยี่ยมแล้วนะคะเป็นคนไทยค่ะ
ทีนี้ค่ะจากคดีนี้เรื่องของการครอบครองยาเสพติด
ไว้เพื่อจำหน่ายเนี่ยนะคะก็ต้องมีการขยายผล

พลตำรวจรีชาตรีภัยศาลศิลป์รองผู้บัญชาการ
ตำรวจปราบรามยาเสพติดบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
เส้นทางการเงินบัญชีธนาคารของปุ๊กกี้และสามี
ว่าทำธุรกรรมอะไรกับใครบ้างแล้วก็ดูข้อมูลทางโทรศัพท์ด้วยนะคะ
ว่าติดต่อกับใครบ้างแต่ว่าการตรวจสอบเนี้ย
มันมีหลายขั้นตอนต้องใช้เวลา
โดยเฉพาะการตรวจสอบบัญชีธนาคารนะคะ นับตั้งแต่เป็นข่าวก็มีกระแสข่าวว่ามีดารา
หลายคนมาเกี่ยวข้องเรื่องของการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของปุ๊กกี้นะคะ
ตำรวจบอกว่าจริงแล้วเนี่ยยังตรวจไปไม่ถึงขั้นนั้นค่ะคุณผู้ชม
คือยังไม่รู้ว่าเป็นดาราหรือเปล่าแต่มีคนโอนเงินเข้าไปไหม
มีจริงมีคนติดต่อทางโทรศัพท์มือถือกันไหมอันนี้มีจริง
แต่มันยังไม่ถึงขั้นว่าคนนั้นเป็นใครเป็นดาราหรือไม่นะคะเพราะณตอนนี้ปุ๊กกี้
ยังไม่ได้ให้การซัดทอดใครเลยพนักงานสอบสวนบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งรวบรวม
พยานหลักฐานค่ะคาดว่าส่งสำนวนคดีให้อายการได้ภายในสองเดือน
เพื่อให้อายการตรวจสำนวนแล้วก็จะมีเวลาส่งกลับมาสอบเพิ่ม
เพื่อให้สำนวนคดีนี้สมบูรณ์ที่สุด หลังจากนี้จะมีการเรียกเจ้าหน้าที่ปปส.
ในฐานะผู้กล่าวหามาสอบสวนข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะ
เพื่อติดตามเครือข่ายที่ร่วมกระทำความผิด ซึ่งก็มีรายงานเพิ่มเติมว่า
มีกระแสข่าวอย่างที่บอกอะค่ะมีดาราตัวย่อนั้นตัวย่อนี้เนี่ย
จับกลุ่มให้ข้อมูลแบบนี้นะคะว่ายังไม่สามารถเอาคำพูดของคนในหมู่บ้านปุ๊กกี้
มาสรุปเป็นสำนวนได้นะคะว่าดาราที่มาหาที่บ้านหรือดาราที่เคยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
จะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าเพราะเป็นเพียงคำพูดของคนในหมู่บ้านเดียวกันของปุ๊กกี้เท่านั้น
แต่ทางชุดจับกลุ่มบอกว่าตอนที่จับปุ๊กกี้เนี่ยค่ะ
มีการคุยไลน์กับเพื่อนจริง มีการคุยไลน์กับคนที่มีอักษรสอเสือ และนอหนู
แต่เป็นการคุยในลักษณะที่ว่าทักมาถามว่าปุ๊กกี้ถูกจับจริงเหรอ
ในลักษณะแบบนี้ซะมากกว่านะคะซึ่งยังไม่พบการเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
ตำรวจตรวจสอบข้อมูลอยู่นะคะทั้งทางบัญชีธนาคารทั้งทางโทรศัพท์มือถือ
โดยเฉพาะเบอร์โทรเข้าออกในช่วงเวลาแปลกอะค่ะตรงนี้สอบเพิ่มอยู่
แต่ว่าล่าสุดตำรวจเตรียมขอออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มอีกคนนึง
เพราะมีรายงานว่าผู้ชายคนนี้ทำหน้าที่จัดส่งยาเสพติดให้กับปุ๊กกี้และสามี
คือไปรับยาเสพติดแถวแถวโชคชัยสี่อะค่ะแล้วเอามาพักไว้ที่บ้านพักย่านรามอินทราก่อนจะถูกจับอะทีเนี้ยก็เลยขยายผลออกหมายจับผู้ต้องหาคนนี้ที่จัดส่งยาเสพติดให้นะคะ พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งขยายผล
ตรวจสอบศิลปินดาราที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปมีส่วนผัวพันค่ะ
ที่ผ่านมาตำรวจสกัดกั้นจับกลุ่มยาเสพติดมาอย่างต่อเนื่อง
ตอนนี้มียาเสพติดล็อตใหญ่ตกค้างอยู่ในประเทศประมาณร้อยละสิบ
ส่วนที่เหลือจับได้ทั้งหมดหรือออกนอกประเทศไปหมดแล้วนะคะ
ดังนั้นยอมรับว่าตอนนี้ตำรวจกดดันขบวนการค้ายาเสพติด
ลำเลียงในเส้นทางทางบกอย่างหนัก

เขารู้ว่าตำรวจจับจ้องเส้นทางทางบกทีนี้โน่น
ลำเลียงทางน้ำทางทะเล
คือการขยายผลไปถึงพวกร่วมขบวนการในแก๊งค้ายา
หรือว่าซื้อยาจากปุ๊กกี้เนี่ยนะ
ตอนนี้ข้อมูลมันก็มาจากถ้าเป็นเรื่อง คนที่เข้าออกบ้าน

หลังที่ถูกจับเนี่ยได้ไม่กี่เดือน

มีการคุยทางแชทไลน์ในโทรศัพท์มือถือ

เพราะว่าปุ๊กกี้ก็มีเงินหมุนเวียนในบัญชีเป็นสิบล้าน
ในช่วงปีสองปีมานี้ที่ตำรวจบอก

ไม่ได้ว่าพอมันมีชื่อย่อ
อักษรชื่อของดารา

ใช่ค่ะเพราะคนก็ทำนายทายทัก

อย่างน้อยตอนนี้ก็ห้าชื่อ ใช่ไหม ใช่

ออกมาชี้แจงวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง

อักษรย่อสอเสือและสอสารา
ดีเจอักษรย่อชอช้าง
หรือนางแบบหญิงอีกหนึ่งคน

เอาคนนี้เลย ดีเจชาว
ชาวชาวลิศศรีมั่นคงธรรม
เปิดเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวี
ว่าเอ๊ะสงสัยดีเจอักษรย่อชอช้าง
นี่เช่าหรือเปล่านี่ฮะวันนี้มาจัดรายการ
ข่าวใส่ไข่ด้วยที่ไทยรัฐทีวี

ขอยืนยันความบริสุทธิ์ใจตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลย
ไม่เคยรู้จักเป็นการส่วนตัวไม่เคยเข้าออกบ้านของปุ๊กกี้
ยอมรับว่ากระแสข่าวเรื่องนี้พอมีอักษรย่อมาแบบนี้กระทบกับตัวเองมาก
เพราะแค่ตอนนี้นะคุณเข็มมาสอน
ดีเจเช้าบอกว่าแค่ถูกโยงจากชื่อย่อเนี่ย
มีเจ้าของงานยกเลิกงานจ้างมาแล้วสามสี่งาน

ส่วนตัวแล้วกับปุ๊กกี้เนี่ยไม่ได้รู้จักกัน
แล้วก็ไม่มีไลน์ไม่เคยโอนเงินให้น้อง
แล้วก็ไม่รู้จักบ้านไม่เคยไปบ้าน

แต่ว่าตอนนี้มันก็โยงกันไปเรื่อยแล้วมันมีผลกระทบต่อพี่
ก็คือโดนแคนเซิลงานไปประมาณ สามสี่ งานแล้วตอนนี้นะครับ

เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เราก็จะห้ามคนที่มันคิดไม่ได้หรอก
คนเราก็มีสิทธิ์ที่จะคิดว่าเออเป็นใครอะไรยังไง
แต่ว่าบางทีแล้วมันก็มีผลเสียกับเราด้วย
เพราะฉะนั้นแล้วก็อยากจะฝากถึงคุณผู้ชมว่า

จริงแล้วพี่ก็อยากให้เขาแบบบอกชื่อมาเลยนะ
มันจะได้โล่งเราด้วยมันรู้สึกแบบอย่างนี้
พี่ไปเดินไปไหนคนก็ยังคนก็ยังมองแบบแปลกอยู่อะไรอย่างนี้

หรือว่าถ้ามันไม่มีจริงก็อย่าเต้ากันนะครับ
เพราะว่าพี่ก็ไปสืบมาว่ามันเป็นอย่างนี้มันเป็นยังไง
เพราะว่าเขาบอกว่าตำรวจก็ยังไม่ได้บอกว่ามีดาราเกี่ยวใช่ไหมครับ

แต่ซีเรียสเรื่องงานกับคนที่บ้าน
แม่แล้วก็เหล่าบรรดาคนที่บ้านเขาก็จะเขาก็จะถามเราอยู่นั่น

เพราะว่าผมไม่เข้าไปยุ่งตรงนั้น
ผมบริสุทธิ์ใจมากแล้วก็สามารถให้ตรวจสอบบัญชีได้เลย

มันเป็นมันเป็นเรื่องปกติของวงการบันเทิงที่

ถ้าเป็นข่าวที่แบบมันไม่มีอักษรย่อถึงเราเนี่ย
เราก็อยากรู้ว่าเป็นใครแล้วเราก็อยากเดาว่าเป็นใคร

แต่ว่าพอสมมุติว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ย
มันก็จะมีผลกระทบต่อดาราศิลปินคนนั้น
อันนี้สิ่งที่พี่เช้าอยากจะให้แบบรอสักแป๊บนึง
พี่เชื่อว่าเจ้าหน้าที่เขากำลังทำงานกันอย่างเข้มข้นเลยล่ะตอนนี้
เพราะว่าเขาก็อยากต้องการขยายผลว่ามันอะไรเกิดขึ้นอะไรยังไง
คือฟังจากความรู้สึกของดีเจเช้าคงเหมือนนางแบบสาวชื่อดังโยยศวดี

เพราะมีเพื่อนบ้านที่อยู่หมู่บ้านเดียวกับปุ๊กกี้บอกโอ้โหเห็นดารานางแบบ

โยยศวดีวันนี้ต้องออกมาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวนะครับ
โดยเธอบอกว่าสองวันที่ผ่านมามีแต่เรื่องวุ่นวาย
พยายามอยู่ให้นิ่งแต่เรื่องก็ไม่สงบและบานปลายไปกันใหญ่
จะชี้แจงในพื้นที่ของตัวเองแล้วจบ
เพราะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดกับคดีนี้
โดยโยยศวดีบอกว่าหลังจากที่ปุ๊กกี้โดนจับคดียาเสพติด
แล้วมีชื่ออักษรย่อออกมาหลายคน
มีการโยงถึงดารานางแบบยอยักษ์ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้
เดินเข้าออกบ้านปุ๊กกี้เป็นประจำและมีความเกี่ยวยงกับคดีค้ายาเสพติด
ขอยืนยันว่าเธออยู่หมู่บ้านนี้จริง
แต่เคยอยู่อยู่มาสี่ปี
ทุกคนรู้ดีใช้ชีวิตสงบสุขไม่มีเรื่องราวใด

เพื่อนบ้านยังไม่เคยคุยด้วยสักคน

ที่สำคัญบ้านหลังนี้เนี่ยคือเคยอยู่แล้วขายไปเป็นปีแล้ว
จนตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่ใหม่แล้ว
จึงขอท้าคนที่มีหลักฐานว่าเธอเข้าออกบ้านปุ๊กกี้ให้เอาออกมา
เธอเป็นนักกีฬามีสปอนเซอร์สนับสนุนไปแข่งขันต่างประเทศสร้างชื่อเสียง
คงไม่เอาตัวเองไปมั่วกับสิ่งแบบนี้
นางแบบในข่าวจะเป็นใครไม่รู้แต่ไม่ใช่เธอแน่
ส่วนเรื่องงานไม่มีผลกระทบเพราะสปอนเซอร์รับทราบตัวตนของเธอดี
ตรวจเลือดเช็คสุขภาพตลอด
หลังจากนี้ถ้ายังมีการโยงมาถึงเธออีกจะขอดำเนินคดีตามกฎหมาย
เตือนแล้วนะนี่โยยศวดีบอกแล้วก็ยังบอกว่า
ที่เกิดเหตุเนี่ยมันหมู่บ้านนะไม่ใช่สุขา
จะได้เดินชนกันง่ายส่วนตัวไม่เคยรู้จักกัน

อักษรย่อเนี่ยขอทีคุณทำให้ชีวิตคนคนหนึ่งไปตกอยู่กับข่าวแย่แบบนี้
ไม่สงสารเห็นใจกันบ้างหรือ
อีกคนนึงนะครับที่มีการโยงว่าเป็นดาราอักษรย่อสอเสือ
หรือว่าจะนอนหนูก็แล้วแต่
ชาวเน็ตก็โยงไปอย่างเพื่อนซีนี่เลยฮะนุ๊กสุธิดา
ความจริงคุณนุ๊กเขาก็ให้สัมภาษณ์ยืนยันมาแล้ว
บอกว่าก็แชทไปถามเลยวันนั้นเพราะว่าได้ข่าวมา
จะต้องมีคอนเสิร์ตด้วยกันก็ถามว่าเออจริงหรือเปล่าเนี่ย
แล้วก็มีคนยังโยงอยู่วันนี้ก็เลยออกมาโพสต์อีกครั้งหนึ่ง

ยืนยันว่าเธอไม่เกี่ยวข้องกับคดียาเสพติด
และคดีใดตามเนื้อข่าวเลย
แต่ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงและให้กำลังใจ
ค่ะทีนี้ค่ะมีอีกรายที่โดนไปด้วย
พระเอกหนุ่มสอสารา คุณหนุ่มสอนรามเทพิทักษ์ สอสารา
อันนี้เป็นการคาดการณ์ไงชาวเน็ตเขาคาดการณ์
ในอินสตาแกรมว่าบินไปต่างประเทศ

ทีนี้พอคุณหนุ่มโพสต์ภาพตั้งแต่ภาพบนเครื่องบินแล้วอะโอ้โห
คนไปคอมเมนต์ไปแสดงความคิดเห็นกันอะ
เช่นแบบไปทำไมไปต่างประเทศทำไมหนีข่าวหรือเปล่า
คุณเกี่ยวไหมเชื่อมโยงไหมอะไรแบบนี้ค่ะ
คุณหนุ่มก็ต้องไปตอบอะตอบตั้งแต่ว่าไปปารีสทำไมอะ
คุณหนุ่มก็ต้องมาตอบว่าก็มีญาติอยู่ปารีส

แล้วก็บอกว่าอย่าเพิ่งคาดเดารอคำชี้แจงจากตำรวจดีกว่านะ
คนก็ไปให้กำลังใจก็เยอะนะคะบอกเชื่อใจพี่หนุ่มรักพี่หนุ่มนะคะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐก็พยายามโทรศัพท์ไป
สอบถามผู้จัดการส่วนตัวของพี่หนุ่มสอนราม
เกี่ยวกับกระแสข่าวนี้นะคะแต่ยังติดต่อไม่ได้
แต่ถ้ามีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวเราจะแจ้ง
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเคยเป็นนักร้องค่ายเดียวกัน

ก็มีเพจดังก็ชอบมาให้ข้อมูลเพิ่มอะไรแบบนี้ค่ะ

เป็นข้อมูลในโลกโซเชียลอะไรแบบนี้ว่าเออมีคนที่เคยไปเที่ยวบาหลี
เป็นดาราร่างเล็กอะไรประมาณอย่างนี้ ก็ไม่รู้ใคร
แต่กรณีคุณหนุ่มสอนรามนี่ก็เขาไปฝรั่งเศสอะ
มันก็ต้องมีกระบวนการในการติดต่อที่พักขอวีซ่า

คงไม่ใช่ว่ามีข่าววันนี้แล้ว พรุ่งนี้เราไปฝรั่งเศสดีกว่า บินเลย

คือตำรวจยังคงยืนยันนะครับว่าข้อมูลยังไม่ได้ตรวจสอบไปถึงตรงนั้นนะฮะ
โดยเฉพาะบัญชีการโอนเงินเข้าออกเนี่ยมันต้องมีกระบวนการ นะครับ ค่ะ